อีกหนึ่งเรื่องราวพาไปดูที่จังหวัดลำปางกันบ้างดีกว่า
ที่นั่นฮือฮานะครับเพราะว่าไปเจอกับพึ่งหลวงมาทำรัง
โอ้โหเขาบอกว่าทำรังเนี่ยนะครับ
มีความละไม้คล้ายคลึงกับแผนที่ประเทศไทยฮะ

พึ่งหลวงที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นพึ่งหลวงที่อยู่ภายในวัดหัวฝ่ายนะครับ
ซึ่งเป็นตำบลกล้วยแพะ จังหวัดลำปางฮะ
ท่านเจ้าอาวาสนะฮะเปิดเผยว่าเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจจริง
คือพึ่งหลวงมาทำรังติดกับเชิงหน้ามุกพระวิหาร
คล้ายกับเป็นแผนที่ประเทศไทยมาก
แล้วก็สันนิษฐานว่าพึ่งรังนี้น่าจะเป็นพึ่งกลุ่มเดิม
เคยมาทำรังเนี่ยเมื่อกลางปี
ค่ะ สองห้าหกสอง กลางปีที่ผ่านมานี่เอง
คือพอชาวบ้านเขารู้ข่าวนะโอ้โหจูงลูกจูงหลาน
มาชมกันเลยมาขอดูด้วยตา
เพราะสิบปากว่ามันไม่เท่าตาเห็น
แต่ว่างานนี้จะรูปจับจะไม่ได้นะคะ
ไม่ได้อย่าได้เป็นรูปจับเชียว
เดี๋ยวโดนพึ่งต่อย เอาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวบ้านเขามา นั่นจะสิ
ฝากเตือนกันไว้ใครจะไปวัดแห่งนี้แล้วไปอยู่ใกล้ๆไอ้รังผึ้งนี้แล้วก็อย่าฉีดน้ำหอมไปนะฝากเตือนแล้วนะ จริงๆอยู่ใกล้ๆอะดีที่สุดแล้ว
ถึงเวลามันคงไปเพื่อความปลอดภัยนะ

บางทีอยู่ใต้พระพุทธรูปองค์ใหญ่บ้าง
หลายคนก็เชื่อว่าเป็นปฏิหารเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ไปนะคุณผู้ช